สนับสนุนโดยใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
สวัสดีครับ ผมชื่อนิพนธ์นามสกุลโชคลา
ชื่อเล่นชื่อแพรครับ อายุ สามสิบสาม ปี มาจากจังหวัดขอนแก่น
ตอนนี้ผมมาทำงานขับรถรับจ้างอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ
ทุกวันนี้ผมมีหน้าที่คือขับรถส่งเหล็กเข้าไปหน้างาน
แล้วก็ต้องยกเหล็กเองแล้วก็ต้องรีบออกมา
เพื่อมารับงานข้างนอกเข้าไปข้างในอีก
คิดถึงเมียคิดถึงลูก อยากอยากกลับไปอยู่บ้านด้วยกันนะพี่
เพราะว่า มันไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเลยครับหลายปีแล้วไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย

ถ้าเมียออกมาก็ไม่มีคนเอาลูกให้ก็เลยต้องออกมาคนเดียว
ชื่อนางสาวรจนาจันทราชค่ะ อายุ ยี่สิบหก ค่ะ
เป็นเมียของพี่แพร ในแต่ละวันตื่นเช้ามาทำกับข้าวให้ลูก
แต่งตัวลูกไปส่งโรงเรียน หลังจากนั้นก็ไปรับจ้างที่ไหนเขาเขามีให้ทำก็ไป
ก็มีไปตัดอ้อยก็วันหนึ่งก็ได้เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาท
ถ้าวันไหนไม่ได้ไปตัดอ้อยก็ไปช่วยเขาทำมะเขือเครือค่ะผสมพันธุ์
เขาก็ให้ใช้วันละห้าสิบบาทหกสิบบาท
ก็ถ้าวันไหนเขามีจ้างไปถางหญ้าก็ไปเขาก็ให้ร้อยสองร้อยค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีงานแบบนี้ทุกวันค่ะ ที่ทำก็เพราะไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆค่ะ
อยากช่วยแบ่งเบาภาระอะไรที่เราพอทำได้เราก็ทำค่ะ
ครอบครัวผมก็อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขครับ

ผมตัดสินใจไปกู้เงินเขามาลงทุนว่าจะปลูกเกษตร
ตอนนั้นผมปลูกแตงกับฟักครับ
แต่พอปลูกเสร็จ มันไม่ใช่เลยครับพี่
มันตายแล้วก็ผลผลิตมันไม่ได้อย่างที่เราคิดเลย
มันมีหนอนมีอะไรทุกอย่างอะพี่

ก็ตัดสินใจคุยกับเมียว่าเรามาขายของดีไหม
เอาอีกทีลองดูเผื่อมันดีขึ้น

ตอนนั้นผมขายเกี่ยวกับพวกกับข้าว

ทั้งขายก็ไม่ได้มาติดฝนติดอะไรของขายไม่ได้ก็ต้องทิ้ง

ติดหนี้อีกคุยกับเมียอีกขออีกครั้งเถอะ
ไปกู้เพื่อนเขามาจะมาขายอยู่ชลบุรี
นี่ก็เอาอีกแล้วพอกำลังจะไปได้ดี
พอหมดสัญญาจ้างก็ต้องกลับบ้านอีก

ก็เลยบอกกับเมียเลยบอกให้เมียไปอยู่บ้าน

ผมก็เลยตัดสินใจมาขายแรงงานที่นี่
เพื่อจะได้หาเงินไปจุนเจือแล้วก็ให้ไปใช้หนี้บ้าง
เขาให้ออกไปเช่าห้องข้างนอกก็ไม่ไป
เพราะประหยัดเงินกินบนรถนอนบนรถ
ทุกอย่างคือรถเปรียบเสมือนห้องพักไปเลย
มาอยู่งี้ก็ก็เหงานะพี่

ผมก็ได้แต่ดูดูรูปในโทรศัพท์นะพี่

ผมก็ต้องโทรศัพท์กลับบ้านเพื่อให้ได้ยินเสียงลูก
เพื่อให้ตัวเองมีมีกำลังใจที่ที่จะสู้ต่อไปอะ

เรื่องรถเรื่องอะไรกลัวอุบัติเหตุ
เวลาแม่ผมไม่สบายผมทำกับข้าวให้แม่กินครับ
ผมจะตั้งใจเรียนและดูแลน้องดูแลแม่ครับ
ปอดกลับมาไวด้วยครับ
ก็อยากจะบอกทุกคนในบ้านว่าทนหน่อยนะรอหน่อยนะ
กำลังทำไม่นานเดี๋ยวจะกลับไป
อยากบอกว่ารักทุกคนมากครับพี่
ตั้งแต่จากมาคิดถึงทุกวัน

อยากกลับไปอยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตากัน
มีอะไรก็กินด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่มาอยู่อย่างนี้อยู่คนเดียว

ความหวังคือผมอยากใช้หนี้ให้มันหมด

อยากให้พี่แพรสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะ

มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับภรรยานะครับ
ขอบใจหลายๆที่สู้มานำกัน
ของเฮาดอก ถ่าอ้ายก่อน
ก็เป็นเรื่องราว ของนักสู้ชีวิต คนล่าสุดของเรานะครับ
มาพบกับเขาเลยนะครับแพลร์ หนุ่มผู้ไม่ท้อแท้แม้ความเหงากัดกร่อนใจ

นี่แหละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้านล่างนะครับขอต้อนรับคุณโบนะครับภรรยาแล้วก็ลูกชายนะครับน้องโชกุ

และอีกคนนึงล่ะฮะ
คนเล็กไม่สบายครับป่าก็เลยให้กลับไปพักครับ

ภรรยาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับผม

สมุทรปราการครับ แต่ว่างานผมคือมันจะไม่ได้อยู่เป็นที่คือต้องย้ายไปเรื่อย เขาเสร็จตรงนี้ก็ย้ายไป

เราตามไปเรื่อยครับตามไปเรื่อย
จากบ้านมาแต่ละทีนี่กี่เดือนถึงได้เจอกัน
รับปากไม่ได้เลยครับพี่บางทีก็เป็นปีครับ

เวลากลับไปทีนึงอยู่ด้วยกันนานสุดกี่วัน

กลับไปอีกทีลูกงงแล้วใครอะ ถูกไหมฮะ

ภรรยาอยู่ที่บ้าน นอนร้องไห้
ร้องไห้บ่อยค่ะเกือบทุกคืนเวลาลูกไม่สบายหรือเราไม่สบายอะไรอย่างนี้
เพราะว่าอยู่กันแค่สามคนแม่ลูกไง

เวลาเขากลับมากันแต่ละทีเห็นหน้ากันดีใจขนาดไหนพี่โบ
ดีใจจนบอกเขาว่าเออจนบางทีอยากจะบอกว่าไม่ไปได้ไหมอะไรอย่างนี้
ก่อนจะจากกันสามีเขาพูดอะไรกับเรา
ก่อนแกจะออกจากบ้านทุกครั้งเลย
หรือตั้งแต่วันแรกที่แกออกจากบ้านไปทำงานไกล
แกก็จะบอกว่าอยู่บ้านนะดูแลลูกให้ดี
ความลำบากทั้งหมดแกจะเป็นคนเก็บไว้คนเดียว
แกจะไม่ให้หนูกับลูกลำบากอะไรอย่างนี้
บอกว่าเออพี่เหนื่อยพี่ก็จะไม่พูด

แกทำได้อะค่ะแกตั้งแต่วันแรกจนถึง

ปีใหม่กับสงการแค่นั้นเอง

แต่ผมก็ต้องคิดอย่างเดียวว่า
ถ้าเกิดเราหยุดแล้วลูกเมียจะกินอะไร

ยังไงสักวันหนึ่งเราต้องได้กลับมา

ทรมานเนอะความรักของพี่เนี่ย
เป็นรักระยะไกลที่ต้องต่อสู้

เพื่อให้พ้นจากหนี้สินและความหิวโห

โชกุลอายุเท่าไหร่ครับ

แม่ร้องไห้อย่างนี้โชกุลเห็นแม่ร้องไห้อย่างนี้บ่อยไหม

ว่าวจังใดกับแม่

อยากว่าวอันอย่างกับ
เป้าหมายของคุณแพร่ก็คือ
เก็บเงินจนกว่าจะพอใช้หนี้

รายการของเราครับมีเงินทุนให้สำหรับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับสูงสุดหนึ่งล้านบาทนะครับ
ผมจะถามคุณแพร่ว่าคุณแพร่ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

เรามาเริ่มกันเลยนะครับที่เพลงแรกเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทครับ
พร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
เพลงแรกอินโทรยาว
เหมาะกับความรักที่ห่างไกลต้องเดินทางห่างเหลือเกิน
เพลงนี้เป็นยังไงเปิดประเดิม
พี่แพร่ ก็เคยเคยฟังอยู่ครับเคยฟังอยู่

น่าจะเป็นเพลงของพี่ไผ่พงศธรนะครับ

เป็นเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้เป็นเพลงแรกเพราะฉะนั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะหยุดนะครับ
เพราะว่ายังไม่มีเงินทุนเลยนะครับยังไงต้องสู้แน่นอน
แต่ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะใช้ตัวช่วยได้นะครับในกรณีที่ไม่มั่นใจ
คุณแพร่ครับในเพลงที่หนึ่งนี้คุณจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ก่อนจะมาที่นี่ไม่เจอกันมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับไม่เจอกัน

บอกว่ากลับบ้านปีใหม่กับสงกราน ครับผม

อะก่อนจะร้อง ไปไปไปสักหน่อยนึง

ความรักนี่มันดีนะดูแล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจนะ

เอาละครับตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยนะครับในเพลงที่หนึ่ง
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ
นะครับ
โอ้ความรักนี่ดีนะเนี่ย
โอ้นะครับ

คำแพงเว้านำพ่ออายมีแหง อย่าแห้งหลายเด้อน้ำใจ
จอบแนมเจ้านานจนย้ายมาเหตุงานไกลๆอาชีพขายแรงเลี้ยงกายหัวใจไร้วาสนา
อย่าเครียดอย่าว่ากันทอดเด้อนางถ้าเห็นผู้บ่าวห่างๆรบกวนน้องทางสายตา
เป็นลูกจ้างเขา งานหลายเจ้านายเขาว่า ทางออกคือลอยส่งตา เก็บภาพเจ้ามาลอเรียงแรงใจ
ช่วยเดินผ่านไกล
ทักทายสักคำนำพา take care อายด้วยหางตา แค่วันละน้อยได้ไหม
ส่งยิ้มมาบ้างคงบ่เปลืองเวลาเกินไป ขอได้ตัวหัวใจ มีแห่งเฮือดลุยสร้างฝั
น บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพงเว้านำพออายมีแหง เดินแข่งปัญหารายวัน
บ่หวังได้ครองขอแค่มองให้มีใจมัน ขอยืมหน้ามาเข้าฝัน แค่นั้นก็เป็นบุญใจ
เราร้องออกมานั้นถูกต้องนะ อืมมาเลยนะครับ ถูกครับ
ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณแพร่นะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

คุณแพร่ร้อง
ร้องได้ครับ

เรียบร้อยค่ะร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้ค่ะ
รับแล้วหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทครับ

จากคุณไผ่พงศธรยืมหน้ามาเข้าฝันนะครับ

ใช่ค่ะอย่างน้อยเพลงหนึ่งสุดยอด
นี่ถ้าร้องไม่ได้เพลงแรกนี่ตายเลย

เขากลับไปอยู่ในจิตใจเดิมคืออ้าว

ก็น่าจะมาถึงสระบุรีแล้ว

เหลืออีกสามเพลง

เราก็อยากจะให้คุณแพลนี่ทำตามฝันให้สำเร็จ
แต่เพราะเอิญเวลาของเราหมดลงนะครับคุณแพร่นะครับ

แล้วก็มีเวลาไปฝึกซ้อม
เพื่อที่ต่อสู้ในเพลงต่อกันไป

พบกับรายการใหม่ล่าสุดจากไทยรัฐทีวีนะครับ

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับครอบครัวครับ
เกมที่เปิดโอกาสให้กับคนจนค่ะ
คนที่ชีวิตมาถึงทางตันค่ะไม่
ต้องมีความสามารถพิเศษใดค่ะ

กลับมาเป็นกำลังใจให้กับคุณแพลร์นะครับ

ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ในคราวหน้านะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้
นาฬิกายี่สิบนาทีทั้งสองวันเลยนะครับ
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ในใจของคนเป็นสามี หวังที่สุดเลยคืออะไร?
บางคืออยากกลับบ้านไปอยู่ด้วยกันกับครอบครัว
แล้วอยากเห็นอนาคตของลูกอยากเห็นอนาคตของครอบครัว
อยากพาครอบครัวของเราไปให้มันถึงฝั่ง

แล้วผมก็อยากเห็นครอบครัวมีความสุขอยู่ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อน

มีความสุขอยู่ด้วยกัน